เอาล่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งกระแสข่าวต้องบอกเลยว่า
วงการนางงามโอ้โหคึกคักกันกันตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ
เพราะว่าคุณธัญญาธัญเรศแล้วก็คุณสามีคุณเป๊กสัญชัยเองตระกูลเนี่ย
เขาควักกระเป๋าลงทุนซื้อลิขสิทธิ์เวทีประกวดนางสาวถิ่นไทยงามค่ะ
เพื่อเป็นการเฟ้นหาสาวงามที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถแบบรอบด้าน
และก็ความสวยด้วยเพื่อที่จะเป็นตัวแทนถ่ายทอดเรื่องราวเอกลักษณ์
ของท้องถิ่นตัวเองอย่างภาคภูมิใจ
ซึ่งครั้งนี้นะคะทั้งคู่ยอมรับว่าทุ่มแบบไม่อั้น
รวมไปถึงเงินรางวัลมูลค่าเกือบห้าล้านบาทค่ะ
โอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
ต้องบอกว่าก็เป็นเวทีที่อยู่คู่กับเมืองไทยมา หกสิบหก ปีนะคะ
แล้วก็เป็นเวทีที่นางงามหลายท่านได้มีชื่อเสียง

ทางคุณพ่อพ่อแป๋งก็

ได้จับมือกันเพื่อที่จะมามาร่วมทำให้เวทีถิ่นไทยงามเนี่ย
ยังคงอยู่แล้วก็ดำเนินต่อไปค่ะ
ทางเราในฐานะเป็นลูก
ก็พี่เป๊กเขาก็อยากจะช่วยให้งานมันทันสมัยขึ้นนะคะ
ปีนี้เราเราพยายามที่จะทำให้มันทันสมัยขึ้น
ในทั้งรูปแบบเอง
ภาพจำนางงามมันอาจจะเป็นแบบเดินออกมาประกาศชื่อตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำ

คัดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ได้ สี่สิบ คนแล้ว
แล้วก็จะมีการเก็บตัวในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะ
แล้วก็จะมีการประกวดจริงๆวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ ที่โชว์ดีซี
เอาล่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าคึกคักกันตั้งแต่ต้นปีเดือนมกราคมเลยนะคะ
ตอนนี้ก็ใกล้ที่สาวสาวงามเหล่านี้เขาจะไปเก็บตัวกันแล้วนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่ามีความแปลกใหม่อย่างแน่นอน
เพราะว่าคุณเป๊กกับคุณธัญญาเขาออกมาการันตีด้วยตัวเอง

นนางงามเตรียมเกาะขอบเวทีเอาไว้เลยนะคะ

ถูกต้องเขาบอกว่ารูปแบบของการจัดงานประกวดเนี่ย

จะไม่มีการเดินออกมาแบบโชว์ชุดว่ายน้ำแล้วก็แนะนำ

เวทีการประกวดในครั้งนี้มันจะแตกต่างจากรูปแบบเดิม
จะออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะคุณผู้ชม